เป็นยังไงอะไรยังไงสาวแพทย์ตอบหน่อยได้ไหมคะ

ความสัมพันธ์ของเรามันคงไม่พัฒนาไปมากกว่านี้แล้วล่ะค่ะ

เรื่องของงานหรือเป็นคู่จิ้นเนี่ยเราก็ยังแฮปปี้อยู่เหมือนเดิม
ถ้าเราจะมีงานด้วยกันเพราะว่า
พูดตรงก็คือเคมีเราตรงกันนั่นแหละค่ะ

ไปได้ไกลกว่านี้หรือเปล่าก็ไม่ทราบนะคะ

ซึ่งคนอื่นที่ว่าก็ไม่ใช่ใครที่ไหนเป็นชายหนุ่มที่ตกเป็นข่าวกับแพทมาได้สักพัก
ในช่วงเวลาไล่เลี่ยกระแสคู่จิ้นแพทโตโน่ นั่นก็คือเบนซ์อัครกิจ วรโรจน์เจริญเดช
หรือเบนท์เรสซิ่งไอดอลแห่งวงการบิ๊กไบค์นั่นเอง
โดยที่ผ่านมาสาวแพทย์แม้จะยอมรับว่ากำลังคุยคุยกันอยู่แต่ก็ยังขอใช้คำว่าเพื่อน
ถึงกระนั้นภาพที่สื่อผ่านโลกโซเชียลโดยเฉพาะในไอจีของฝ่ายชาย
กลับฟ้องให้เห็นถึงดีกรีความหวานที่มากเกินคำว่าเพื่อน
ไม่ว่าจะเป็นคำเรียกแทนสาวแพทย์ว่าซ้อ ภาพวีดีโอคอลหากัน
และล่าสุดที่น่าจะเป็นคำตอบให้เดาได้ไกลๆ เมื่อเบนซ์เรซซิ่งได้โพสต์ภาพสาวแพท
ที่ไปร่วมงานเลี้ยงวันเกิดย้อนหลังคุณแม่ของเขา
ซึ่งสองสาวต่างวัยยืนใกล้ชิดกันและมีสีหน้ายิ้มแย้มสดชื่นด้วยกันทั้งคู่
พร้อมข้อความว่าซ้อเล็กกับซ้อใหญ่มาเจอกัน
ทำเอากองเชียร์ของฝ่ายชายปลื้มปริมเข้ามาโพสต์แซวโพสต์เชียร์ไปตามๆกันค่ะ
อย่างไรก็ตามฝั่งของแพทณปภาดูจะยังสงวนท่าทีไม่ออกตัวอะไรมากนัก
แต่อย่างใดมีเพียงรูปที่เธอใส่ชุดเดียวกับที่ไปร่วมงานเลี้ยงวันเกิดแม่ฝ่ายชายเท่านั้น
ขณะที่ใต้รูปก็มีแฟนเข้ามาคอมเมนต์บ่นคิดถึงคู่จิ้นโนแพท
ซึ่งสาวแพทย์ก็ได้เข้ามาตอบคอมเมนต์แสดงความดีใจด้วยค่ะ